คุณผู้ชมเมื่อตีสามครึ่งสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ที่บ้านผู้พิพากษาสมทบสารแรงงานที่คลองเจ็ดปฐุมธานี
อยู่ดีมีคนร้ายยิงใส่บ้าน
บ้านของผู้พิพากษานะ ใช่ค่ะยิงไปเนี่ยแปดนัดได้แล้วก็มีกระสุนตกอยู่ ก็อุกอาจมากนะ
เป็นกระสุนลักษณะเหมือนกับปืนเก้ามิลลิเมตรอะ เนี่ยค่ะ ครับ
ทางตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบว่ากระสุนที่ตกอยู่ที่บ้านพักของผู้พิพากษา เนี่ย อืม
แถวคลองหลวงปฐุมธานีเหมือนกัน
นี่ แล้วพอไปดูกล้องวงจรปิดมีรถคันนี้ค่ะ แล้วนี่เป็นกล้องวงจรปิด

สุดท้ายตรวจสอบไปตรวจสอบมาตำรวจเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นนักยิงปืน

เอาหมายสารนะคะไปตรวจค้นที่บ้านนะคะเป็นบ้านของนายเก๋
เก๋ผู้ชายคนนี้เป็นนักยิงปืน
แต่คาดว่าคนก่อเหตุคือแฟนสาวของนายเก๋

คาดว่าแฟนสาวของในเก๋เนี่ยหึงหวง
เพราะว่าไปดูโทรศัพท์มือถือของในเก๋
ในเก๋คุยกับคนในครอบครัวของผู้พิพากษาค่ะ

แล้วก็ในเก๋บอกว่าคุยเพราะว่าเป็นเพื่อนเรียน

สุดท้ายตัวผู้หญิงคนนี้ก็กลัวก็ติดต่อตำรวจ

วันนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพคลองห้าจังหวัดปฐุมธานี
และตำรวจชุดสืบสวนภูทรภาคหนึ่ง
จับกลุ่มนางสาวนรมนสนอคำอายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ

ใช้ปืนยิงใส่บ้านของนายบรรพฤษยังเจริญอายุสี่สิบหกปี
เป็นผู้พิพากษาสมทบสารแรงงานกลางค่ะ
บ้านอยู่ที่คลองเจ็ดนะคะอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
คือตำรวจเนี่ยนำตัวนางสาวนรมนคนนี้มาแถลงผลการจับกลุ่มนะคะ
แล้วก็เชิญตัวแฟนนุ่มหรือนายเก๋คนนี้มาสอบสวนเพิ่มด้วยนะคะ
ตัวแฟนนุ่มเนี่ยเขาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
คืนวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมค่ะที่บ้านมีงานสังสรรค์

แล้วมันไปเจอข้อความว่าในเก๋แฟนหนุ่มคนนี้
ไปคุยกับคนในบ้านของท่านผู้พิพากษา
นางสาวนรมนแฟนสาวก็เลยโกรธไม่พอใจ
คิดว่านอกใจหึงหวงก็แอบขับรถไปเลยค่ะ

พอก่อเหตุเสร็จกลับมาบ้าน
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาทุกอย่างเก็บไว้ที่เดิมเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ
ชุดสืบสวนเขาก็ไปตรวจคนที่บ้านนะคะ
ก็เจอปืนนะคะเป็นปืนกล็อก
กระบอกที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีปืนลูกซองยาวเก้ากระบอก

แล้วก็ตรวจสอบด้วยว่าปืนที่อยู่ในบ้านเนี่ยมีใบอนุญาตหรือเปล่านะคะ
พลตำรวจรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
หลังก่อเหตุเนี่ยค่ะนางสาวนรมนเนี่ยเขาหลบไปอยู่บ้านแม่
ที่คลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
แต่พอรู้ข่าวว่ามีการออกหมายจับกลัว
ก็เลยติดต่อตำรวจขอเข้ามอบตัวช่วงเช้าของวันนี้นะคะ
สาเหตุทั้งหมดเนี่ยทางตำรวจบอกว่า
ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะคะ
เพราะว่ายังอยู่ระหว่างการสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ก็เลยแจ้งข้อหานางสาวนรมนไปสี่ข้อหาค่ะ

และครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
รวมถึงข้อหาครอบครองอาวุธปืนด้วยนะคะ
วันนี้นะครับเราสามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
พร้อมอาวุธของกลางที่ใช้ก่อเหตุได้
ครบถ้วนนะฮะรถยนต์ของกลางในการก่อเหตุ

อย่างไรก็ตามผมอยากเรียนพี่น้องสื่อมวลชน
และพี่น้องประชาชนทราบว่าเรื่องนี้หลังจากเกิดขึ้นทางเจ้าที่ตำรวจ
ทั้งของห้าและผู้การปฐุมธานีและท่านผู้การไม่ได้นิ่งนอนใจ
ไม่ว่าจะเป็นใครประชาชนทุกคนย่อมมีได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์
ครับก่อเหตุแล้วก็หลบหนีแต่อย่างไรก็ตามมูลเหตุที่แท้จริงนั้นเราอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับอยู่ระหว่างการสอบ
เพื่อจะขยายผลว่ามีผู้มีผู้ร่วมก่อเหตุหรือไม่
และถึงสาเหตุที่แท้จริงในการก่อเหตุ
ที่ใช้ก่อเหตุซึ่งลูกกระสุนปืนเราก็เก็บได้ในที่เกิดเหตุ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านผู้เสียหายค่ะบ้านของนายบรรพฤษนะคะ
คุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเรานี่

ห้องเก็บของหน้าบ้านมีรอยกระสุนปืนห้ารูค่ะ

เราก็เลยคุยกับนายโอดมีสินอายุหกสิบแปดปี
เป็นพ่อตาของนายบรรพฤษที่เขาอยู่บ้าน
ก็บอกว่าตอนแรกเนี่ย
ไม่คิดว่าเสียงปืนที่ได้ยินจะเป็นบ้านของตัวเอง
เพราะว่าแถวนั้นบางทีก็จะมีวัยรุ่น
เอาปืนไปยิงเข้าป่ายิงปืนขึ้นฟ้าอยู่บ่อย
แต่พอไปถามคนข้างบ้านก็ทำให้รู้ว่า
ช่วงประมาณตีสามของวันที่สิบเอ็ดต่อเนื่อง

มีคนขับรถมาจอดหน้าบ้านแล้วก็ยิงเข้าบ้านของตัวเองแล้วก็หนีไปค่ะ

อยู่ที่นี่มาสามสิบกว่าปีก็ไม่เคยทะเลาะกับใครนะคะส่วนประเด็นว่า ลูกสาวกับในเก๋แฟนของคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เขามีคบหาอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยเขาก็บอกไม่รู้ลูกสาวไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
แต่ถ้าไปสังเกตร่องรอยกระสุนปืนนะคะที่ห้องเก็บของหน้าบ้าน
แล้วก็รอยที่ม้านั่งหน้าบ้านเนี่ยเหมือนกับวิถีกระสุน
พุ่งเข้าไปในบ้านในจุดที่ลูกสาวนอนอยู่ด้วย
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นการตั้งใจที่จะทำร้ายลูกสาวหรือเปล่า
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตดูจากวิถีกระสุนน่ะนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วคนอื่นเนี่ยเขาก็อยู่บ้านหลังถัดไป

มีหลายหลังอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
เหมือนกับรู้ว่า อยู่บ้านบ้านนี้แน่
คนนี้อยู่บ้านหลังนี้ แม่นี่ แม้ว่าจะตีสามตีสี่นะ ถ้าจังหวะมีคนเขาเดินออกมาพอดีทำไง ใช่

เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านแล้วโดนก็เจ็บเขาตายขึ้นมาทำยังไง